วันนี้มีคดีหลายคดีที่ถือว่ามีความคืบหน้าทีเดียว
อย่างคดีของเสียอ้วน
แล้วก็พวกนะครับที่ก่อเหตุ

ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี

คนสุดท้ายหนีออกไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน

คนไทยที่พาหนีก็อ้างว่าไม่รู้ว่าเสียอ้วนไปก่อเหตุฆ่าคนมา

เขาก็นึกว่าพาไปเที่ยวไปเที่ยวบ่อนฝังปลอยเป็ดอะไรแบบนี้
แล้วเงินที่จ้างนี่ก็ไม่น้อยนะ
กัมพูชาคนสุดท้ายที่รับเสียอ้วนไปเนี่ย
เกือบจะส่งข้ามแดนไปยังเวียดนามแล้วนะฮะ

ตอนนี้คือรอขั้นตอนการประสานกันระหว่างไทยกับกัมพูชา
เพื่อส่งตัวเสียอ้วนมาให้ไทย
แล้วก็จะได้ให้ตำรวจที่ชนบุรีเนี่ย

วันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

ได้กล่าวถึงความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
คดีที่นายปัญญายิ่งดังหรือว่าเสียอ้วน
ผู้ต้องหาฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรัก
หรือน้องสปายและนายอนันตชัยจริตรำหรือน้องฟอส
ซึ่งเป็นวัยรุ่นวัยยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี

ขณะนี้พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ
เรตำรวจแห่งชาติได้เดินทางไปยังประเทศกัมพูชา

เพื่อไปประสานขอรับตัวเสียอ้วนผู้ต้องหากลับมาประเทศไทย
ได้มีการพูดคุยถึงความคืบหน้า
กับพลตำรวจเอกสุชาติทุกระยะ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะแถลงข่าวอีกครั้ง

ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการแถลงข่าว
ขณะที่มีรายงานว่าขณะนี้
อยู่ในขั้นตอนการขอรับตัว
นายปัญญาหรือว่าเสียอ้วนกลับมาดำเนินคดีที่ไทย
โดยตำรวจกัมพูชาได้นำเอกสารหนังสือขอส่งตัวเสียอ้วน
ที่อธิบดีกรมตำรวจเซ็นเรียบร้อยแล้ว
กำลังเดินทางไปกระทรวงมหาดไทย
เพื่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงนามอนุมัติ
ส่วนคณะของพลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์

ปักหลักรออยู่ที่สำนักงานกรมตำรวจกรุงพนมเปน
ขณะที่เสี่ยอ้วนผู้ต้องหาตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ มีรายงานว่าเสี่ยอ้วนได้หลบหนีเข้าเมืองกัมพูชานะฮะเพราะฉะนั้นก่อนจะส่งให้ไทยก็ต้องถูกดำเนินคดีฐานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายของกัมพูชาก่อนหลังจากนั้นจึงจะมอบตัวให้ไทยมาดำเนินคดีต่อ
ทีนี้ทีมข่าวของเราอะค่ะก็ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมบรรยากาศที่ด่านพรมแดนคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งก็เป็นด่านที่คาดว่าเจ้าหน้าที่จะนำตัวเสี่ยอ้วนกลับเข้ามาผ่านช่องทางนี้ บรรยากาศยังเป็นไปตามปกติค่ะ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวดตามปกติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ได้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำด่าน เจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุการณ์ยังปกติยังไม่ได้รับการประสานให้เตรียมพร้อมในการรับตัวเสียอ้วน
แต่ก็มีหลายกระแสที่บอกว่าถ้ามาถึงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะนำตัวเสียอ้วนขึ้นเครื่องบินตรงไปกรุงเทพเพื่อให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสอบสวนและแถลงข่าว
ก่อนจะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่เกิดเหตุที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
ส่วนที่สภ.คลองลึกค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจสืบสวนสภ.นาจอมเทียนจังหวัดชลบุรีก็ไปตรวจสอบรถคันนี้ค่ะ
เป็นรถที่คาดว่านายน้อยหรือนายภูทรสิงห์ดีใช้พาเสียอ้วนหลบหนีไปส่งในพื้นที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว
แล้วก็มีชาวกัมพูชามารับตัวไปอีกทอดหนึ่งเพื่อพาข้ามฝั่งไปยังกัมพูชาผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
นะคะเนี่ยค่ะก็ไปตรวจสอบรถคันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกอาทรชิ้นทองภูมิกับการสพนาจอมเทียนเจ้าของคดีนะครับ
วันนี้ก็นำตัวนายภูทรสิงห์ดีอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นชาวอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้ว
คนพาเสียอ้วนหนีข้ามชายแดนแล้วก็ได้เงินค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายสารจังหวัดพัทยา
ในข้อหาร่วมกันช่วยผู้กระทำผิดไม่ให้ต้องโทษหรือช่วยไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
วันนี้พาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้นำตัวผู้ต้องหาอีกสองคนในข้อหาเดียวกันฝากขังไปก่อนแล้ว
ก็คือโกวัลหรือว่าวันศิลปาโนและนายวินัยศิลปาโน
ซึ่งเป็นสองพ่อลูกกันนายวิชัยนี่ชื่อเล่นชื่อเล่นว่านายเหน่งนะฮะ
เมื่อวานนี้สารจังหวัดพัทยาตัดสินให้โกวัลและนายวินัยจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญานะครับ
นำตัวเข้าขังที่เรือนจำพิเศษพัทยาทันทีนะฮะ
บ่ายวันนี้ มีนายปฏิพัฒน์อักษร อักษราพงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลสะแก้วอำเภอเมืองสะแก้ว
มาเยี่ยมมาใช้ตำแหน่งประกันตัวโกวัลและนายวินัยที่พาเสียอ้วนหลบหนีนะฮะ
โดยพาไปให้รู้จักกับนายภูทรหรือน้อยสิงห์ดี
ก่อนจะพาหลบหนีออกทางชายแดนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสะแก้ว
แล้วชาวกัมพูชาชื่อเลียงเนี่ยก็มารับตัวต่อนะฮะ
เข้าไปยังฝั่งกัมพูชาหวังจะข้ามไปนู่นไปยังเวียดนามแต่ถูกจับก่อน
แต่สารไม่ให้ประกันตัวนะครับ
นายปฏิพัฒน์ก็ไปดูรถกระบะตอนเดียวยี่ห้อนิสสันบิ๊กเอ็มสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนบอยไม้กไก่เก้าแปดเก้าเก้าสะแก้ว
เป็นรถของโกวัลนะฮะที่เป็นคนขับพาเสียอ้วนหลบหนี
เพื่อเอาไปส่งตัวให้กับนายภูทรแล้วก็พาข้ามชายแดน
มีนายเน่งเนี่ยลูกชายนั่งไปกับโกวัลด้วย
คือทาง นายปฏิพัฒน์ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ของผู้ต้องหาที่พาเสียอ้วนหลบหนีเนี่ย
เขาบอกว่าในบอลเนี่ยเป็นหลานของโกวัล
ในบอลได้เดินทางมาที่บ้านโกวัลพร้อมกับเสียอ้วน
โกวัลก็คิดว่าหลานเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้านก็ดีใจ
ซึ่งนายบอลก็ขอร้องว่าให้โกวัลเนี่ยช่วยพา
ในบอลกับเสียอ้วนข้ามไปเที่ยวกัมพูชาหน่อยได้ไหม
แล้วโกวัลก็คิดว่าเสียอ้วนจะข้ามไปเล่นบ่อนไปเล่นการพนันที่บ่อน
พอไปถึงชายแดนจังหวัดสะแก้วประมาณสามทุ่มของวันที่เกิดเหตุเนี่ยด่านปิดแล้ว
แต่ทีนี้เสียอ้วนไม่มีใบผ่านแดนครับ
ก็เลยพากันกลับจากนั้นโกวัลก็ติดต่อกับนายภูทรให้ช่วยพาเสียอ้วนข้ามชายแดน
เพราะว่านายภูทรเขามีแฟนเป็นชาวกัมพูชาเขารู้เส้นทางเป็นอย่างดีว่าจะไปทางไหนอะไรยังไง
โกวัลก็ส่งเสียอ้วนให้กับนายภูทรแล้วได้ค่าตอบแทนมา สองถึงสามหมื่นบาท
แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ถูกจับพร้อมกับลูกชาย เพราะว่านั่งรถกระบะไปด้วยกันไปส่งเสียอ้วนให้กับนายภูทร
ส่วนนายภูทรเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านปฏิพัฒน์บอกว่าไม่รู้จักเพราะว่าไม่ใช่คนหมู่บ้านเดียวกัน
แต่โกวัลบอกกับผู้ใหญ่บ้านว่าไม่รู้จักเสียอ้วนเป็นการส่วนตัวเหมือนกัน
รู้จักก็เพราะหลานชายก็คือนายบอลเนี่ยพามาส่งให้นั่นแหละก็เลยช่วยเหลือ ตอนนั้นคิดว่าจะไปเล่นพนันจริง
แต่ว่าตอนหลังตอนที่มารู้ว่าเสียอ้วนเป็นผู้ต้องหาคดีฆ่าคนตายแล้วหลบหนีมาแล้วเนี่ยคือตอนนั้นโกวัลบอกว่ามันทำอะไรไม่ทันแล้ว
พาข้ามไปแล้วอะมันไม่ทันแล้วอะ
รับเขาขึ้นรถแล้วพาเขาไปส่งถึงชายแดนแล้ว
ให้กับนายภูทรไปแล้ว
เหมือนคนรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะว่าหลาน หลานตัวเองแท้เนี่ย

ก็นึกว่าเออหลานมาก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่

ก่อเหตุอะไรมา นายกวันเองก็ไม่รู้เรื่องก็เหมือนกับ มันก็รู้เท่าไม่ถึงการ
หลังจากที่ หลังจาก หลังจากที่คนนั้นคือเสี่ยอ้วนหนีคดีไป เสี่ยอ้วนหนีคดีไปแล้วเนี่ยเขารู้ไหม แล้วเขาไม่ได้มาพบตำรวจก่อน รู้ครับ ไม่คือตอนนั้น

กลัวเหมือนกับทำอะไรไม่ถูกแล้วตอนนั้น

มันจะกลับลำก็ไม่ได้แล้วก็เลยปล่อยเลย
ตามเลยแต่แกก็ทำอะไรไม่ถูกมาปรึกษาแต่บอก
ไม่หมด มาปรึกษา แค่ว่าเออมัน เอออย่างนี้อย่างนี้
แต่ไม่ได้แต่พูดพูดไม่เยอะครับแต่เราก็นึกว่าเออก็คง
ไม่เป็นไรมั้งเราไม่ได้ทำความผิดอะไรนี่มันไม่เกี่ยวกับเรานี่
เท่ากับว่าคนพาหนีสี่คนที่เป็นไทยสามคนเนี่ย
นายโกวัลกับนายวินัยขับกระบะพาเสียอ้วน

ซึ่งพาข้ามชายแดนไทยไปยังกัมพูชา

เป็นคนไทยนะฮะสารภาพนะครับว่าพาหลบหนีจริง
แต่ก็ภาคเศษลักษณะที่ว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ต้องหา
ตอนนี้ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาแล้วนะครับ

มีผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาขอประกันตัว
ตอนนี้นะครับก็คือกำลังอยู่ในขั้นตอนการรอรับตัวเสียอ้วน
ที่จะถูกส่งข้ามชายแดนมานะครับ
ถ้าถูกส่งมาถึงที่ชนบุรีเมื่อไหร่

ก็คงต้องสอบสวนสอบปากคำเสียอ้วนอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ตัวมา

ทีนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ก็คือน้องฟอสและน้องสปาย เนี่ยค่ะก็ไปคุยกับครอบครัวของทั้งคู่นะคะ ครับ
พอคดีมีความคืบหน้าตามลำดับ
รอรับตัวเสียอ้วนมาจากทางกัมพูชา

คุณแม่ของน้องสปายคุณแม่วันเพ็ญนาเมืองรัก
เปิดบ้านรอต้อนรับนักข่าวของเรา
เราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียไป

ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้เดี๋ยวจะเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวไปชนบุรีอยากจะไปเห็นหน้า
อยากจะไปดูหน้าเสียอ้วนคนก่อเหตุ
เพราะว่าแม่กับพ่อของน้องสปายเนี่ย
มีคำถามเยอะเลยที่อยากจะถามเสียอ้วน
จะถามนะว่าแค่น้องสปายไม่ยอมคบด้วยเนี่ย
ทำไมถึงขั้นต้องลงมือฆ่าน้อง
ถ้าได้เจอหน้าจริงแม่บอกแม่ก็พร้อมจะอโหสิกรรมนะ
แต่ไม่ขอขมาต่อกันไม่ต้องมาขอขมา
ส่วนตัวแม่อโหสิกรรมให้แต่ไม่จำเป็นต้องมาขอขมา

คุณแม่ของน้องสปายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า

น้องสปายเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารของเสียอ้วน

เสียอ้วนถูกใจอยากคบหาดูใจน้องสปาย

น้องสปายก็เลยตีตัวออกหาเสียอ้วน

แต่เสียอ้วนยังตามตื้ออันนี้คุณแม่เล่าให้ฟังนะ
ว่าเสียอ้วนตามตื้อตามตื้อน้องสปายตลอด

ร้านอื่นไม่มีใครกล้ารับน้องสปายทำงานนะคะ

ให้น้องสปายกลับมาทำงานด้วยกันอีก

ตลอดเวลาที่ทำงานร้านเสียอ้วนรอบหลังนะ

เสียอ้วนเคยพยายามจะข่มขืนน้องสปายด้วย

คุณแม่บอกเนี่ยน้องสปายมาบอกแม่เลยว่า

น้องสปายไปไหนมาไหนกับเพื่อนตลอด
ล่าสุดค่ะช่วงเดือนมกราคม

บอกว่าเนี่ยซื้อบ้านมาหกล้านเนี่ย
อ้วนจะพาน้องสปายไปคือเหมือนกับว่าหวังจะข่มขืน

เสียอ้วนควักปืนมาจ่อหัวน้องสปาย
แต่ยังโชคดีนะคะที่เพื่อนของน้องสปายรออยู่นอกบ้าน
ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งเข้าไปช่วย
ทางครอบครัวของน้องสปายบอกว่า

ก็เลยบอกให้ลูกลาออก

แต่น้องสปายเขาอยากทำงานหาเงินช่วยพ่อแม่

แล้วก็ไปทำงานในร้านอาหารที่จังหวัดนครปฐม
จนเนี่ยค่ะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม
สปายโทรศัพท์มาบอกแม่ว่าจะไปเที่ยว

สุดท้ายก็มารู้เรื่องว่าน้องสปาย

สะกดรอยตามแล้วก็ไปก่อเหตุนะคะ
อยู่ในบาร์นั่นแหละเข้าห้องน้ำ

น้องก็ ตอนนั้นน้องก็ช็อกแล้วน้องก็กลับห้องไม่ไปทำงานอีก

ก็เลยออกจากบาร์ก็เลยไปทำที่บาร์อื่น
แต่ทำที่บาร์อื่นเขาก็ไปรังควาน
ไปบอกเจ้าของบาร์ไม่ให้รับ

หนูอายุยังน้อยอยู่หนูอยากเล่นอยากกินอยากเที่ยว
แล้วก็ คออีกแล้วเป็นครั้งที่สอง มีการบีบคอแล้วก็ปืนจ่อหัว
ในห้องนั้น ได้ในห้องที่อยู่สองคนนะ
ถ้ามีการทำแผนนะ
ถ้าเจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าสมมติว่าจะทำแผนพรุ่งนี้

แม่อยากไปดูแม่อยากไปถามเขา
ว่าทำกับน้องอย่างนี้ทำไม ฆ่าน้องทำไม
ส่วนเรื่องเงินหนึ่งล้านบาทที่เสียอ้วนโอนมาให้คุณแม่เนี่ย
คุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์คุณจอมขวัญในรายการถามตรงนะ ใช่ค่ะ

บอกให้เอาคืนเอาคืนจะโอนคืนก็ไม่ยอม
บอกว่าให้น้องสปายโทรคุยกับเสียอ้วนด้วย
ไม่ต้องโอนมาไม่ต้องโอนมาก็ยังจะโอนไปให้คุณแม่
ตอนนั้นรู้ว่าที่บ้านน้องสปายจะซื้อรถนะครับ
ส่วน ครอบครัวของน้องฟอสครับที่บ้านของนางจอมศรีชมพูพื้น
แม่ของน้องฟอสนะครับเมื่อวานนี้ก็มีพิธีจัดงานวันคล้ายวันเกิด
ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีให้กับน้องฟอสนะครับ
ก่อนจะมีพิธีปัดเป่าความชั่วร้ายด้วยนะฮะ
ตามธรรมเนียมของคนอีสานนะครับ
เพื่อส่งดวงวิญญาณของน้องฟอสให้ไปสู่สุขติ
แม่ของน้องฟอสตอนนี้บอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าน้องฟอสเนี่ยคือเสาหลักของที่บ้าน
คอยทำงานส่งเงินกลับมาให้แม่ใช้เดือนหนึ่งก็คือหนึ่งหมื่นบาทนะ

แม่ยอมรับว่าเหตุการณ์นี้ฟอส ไม่ควรถูกเสียอ้วนฆ่า
เพราะว่าตอนทำงานอยู่ที่ภูเก็ตเนี่ยฟอสก็ไม่ได้ทำงานร้านเสียอ้วนนะ
แล้วไม่เคยไปให้คำปรึกษาไปสั่งให้สปายเลิกยุ่งกับเสียอ้วน
นี่จึงทำให้แม่คาใจมากว่าทำไมเสียอ้วนต้องมาฆ่าฟอสด้วย
แม่ของน้องฟอสได้หารือกับแม่ของน้องสปายแล้ว
ตกลงกันว่าถ้าตำรวจติดต่อมา หากจะนำตัวเสียอ้วนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทั้งสองครอบครัวจะเดินทางไปดูการทำแผนด้วยที่เขาชีจันทร์
แม่ของน้องฟอสนะครับบอกว่าปกติฟอสเป็นคนร่าเริงอัธยาศัยดี
เป็นคนที่รักญาติพี่น้องสิ่งผิดปกติก่อนเกิดเหตุ
ก็คือฟอสบอกแม่ว่า จะขอไปฉลองวันเกิดกับสปายที่พัทยาเพราะว่าสปายโทรมาชวน
แล้วก็ขอแม่ไปโดยฟอสบอกว่าอยากไปแล้วหลังจากนี้ คงจะไม่ได้ไปเที่ยวอีกเพราะฉะนั้นขอไป
เพราะเดี๋ยววันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยต้องไปทำงานกับป้าที่ญี่ปุ่นแล้ว ความผิดปกติอีกเรื่องก็คือฟอสไปเที่ยวครั้งนี้ ฟอส เอาเอกสารติดตัวไปด้วย
แล้วฟอสก็บอกแม่ว่า แม่อย่าลืมเอาเอกสารมาให้ฟอสแล้วมารับฟอสวันที่สามสิบกรกฎาคมด้วยนะฟอสจะกลับบ้าน
น้องสปายนี่โทรมาแม่ก็อยู่ด้วย น้องสปายโทรมาบอกว่า ฟอส ไปไหว้พระไหม ไปเที่ยวทะเลไหมไปพัทยา
ก็บอกว่า อืมฟอสก็บอกว่า เอ้าเดี๋ยวเขาก็เดินทางแล้วเพราะวันที่เจ็ดฟอสก็ต้องไป
อันนี้ก็เลยบอกว่าเอามาไหว้พระก่อนก่อนไปมาฉลองวันเกิดเขาด้วย น้องสปายบอก

แล้วแม่จะเตรียมเอกสารทำไมแกว่าอย่างนี้นะ เตรียมเอกสารนะแม่พี่โชคเขาจะลงไปแล้ว
วันใกล้วันแม่เนี่ยพี่โชคเขาจะลงไป เพราะเขาปิดไม่รู้ ให้ตัวเขาเองบอกว่าให้แม่นี่เตรียมเอกสารนะแม่ก็ยังแปลกใจเอ๊ะ เอกสารเอกสารเนี่ยก็ฟอสเอาไปหมดแล้วแม่บอกทำไมต้องให้แม่เตรียมเอกสารเออก็แค่นี้ก่อนผมไปไหว้พระก่อน ก็มีแค่นี้แหละล้างที่บอกว่าให้แม่เตรียมเอกสารนะ พอได้รับข่าวตำรวจบอกว่า
น้องถูกยิงแม่ถึงได้รู้ว่า นี่เหรอ ที่น้องบอกครั้งสุดท้าย คือให้แม่เตรียมเอกสารไปกับน้องชายไปรับศพเขา เขาก็มาจริงๆนะ เขาบอกว่าวันที่สามสิบเจอกันศพเขาก็มาถึงบ้านพอดี น้องสปายนี่โทรมา นี่ฮะที่คุณแม่เขา สะท้อนออกมา นะว่าสิ่งต่างๆที่เหมือนเป็นลางบอก ค่ะ
เหตุนะ แต่ว่าที่อึดอัดที่สุดก็คือว่า ทำไมลูกชายเขาถึงต้องถูกฆ่าด้วยเพราะว่า ลูกชายเขาไม่ได้เป็นแฟนกับน้องสปายจริง ทางครอบครัวของน้องฟอสก็ยืนยันตลอดว่าน้องฟอสเป็นผู้ชายที่มีหัวใจเป็นผู้หญิง เนี่ยแล้วก็สนิทกับน้องสปายเหมือนแบบเหมือนจะเป็นญาติกันเลยซะด้วยซ้ำ ๆใช่ ถูกต้องยืนยันมาตั้งแต่ต้นตอนที่

เนี้ยเป็นญาติกันนะแล้วฟอร์สกับสปายเขาไปไหนมาไหนด้วยกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเติบโตด้วยกันจนไปเรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนที่เดียวกันสนิทกันมากแล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจเหมือนกันก็คือหยุดเรียนออกจากมหาวิทยาลัยค่ะออกมาเพื่อทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวเหมือนกันทั้งคู่อืมทั้งคู่เหมื
ก็เลยคือต้องการหาเงินให้ครอบครัวสบายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปเรียนใหม่ตอนหลัง แต่ที่สุดแล้วก็เนี่ยฮะมาเจอเรื่องราวอย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันมาตลอดนี่แหละ ค่ะ อืมนะคะต้องรอฟังจากเสี่ยอ้วนเนี่ยแหละ คำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าทำไมเนี่ย ทำไมต้องก่อเหตุขนาดนี้ นะคะทีนี้คดีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางเจ้าหน้าที่ไทยกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้มีการประสานความร่วมมือกันเป็นอย่างดีตำรวจไทยก็บอกแบบนั้น ครับ อืม ใช่

จับได้สองคนนายบุญพลล็อกอายุยี่สิบเอ็ดปีกับนายฮวนเวสนาอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวกัมพูชาทั้งคู่เขาหนีอยู่ในป่าอยู่บนเขาเลยอะค่ะใกล้ๆกับวัดพลอยแหวนตำบลพลอยแหวนอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีคือทั้งสองคนนี้นะคะทั้งนายบุญทั้งนายฮวนเป็นผู้ต้องหาที่กัมพูชาต้องการตัวมากที่สุด
ในบุญเนี่ยเคยเป็นอดีตนักศึกษาแพทย์นะ แล้วก็ไปก่อคดีฆาตกรรมในกัมพูชาศาลกัมพูชาออกหมายจับในบุญหนีมาเนี่ยหนีมาเมืองไทย การจับตัวผู้ต้องหารายนี้นะคะเกิดขึ้นหลังจากที่พลตำรวจเอกสุชาติเจรตำรวจแห่งชาติรวมทั้งทีมสืบสวนไล่ล่าเสียอ้วนเนี่ยเข้าไปอืม ประสานขอความร่วมมือกับทางการกัมพูชา

ก็ประสานความร่วมมือกันเลยปิดล้อมทั้งคืนน่ะตลอดทั้งคืนสุดท้ายจับได้เช้าวันนี้จับได้ทั้งคู่นะคะก็ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวตำรวจจะนำตัวทั้งสองคนนี้นะคะทั้งในบุญในฮวนดำเนินคดีข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในบ้านเราก่อนนะคะแล้วก็ประสานแลกตัวกับเสี่ยอ้วนที่ทางการครับ กัมพูชาจะคุมตั